ที่ทำธุรกิจสีเทาในบ้านเรามาดูเรื่องตู้ห่าววันนี้ค่ะ
ได้นำตัวไปฝากขังต่อสารนะคะตู้ห่าวก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม
ว่าขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ไม่ได้ประกันตัวนะคะ
ต้องถูกควบคุมตัวไปเรือนจำนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศที่สนยานาวาเมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจได้ดำเนินการส่งตัวในตู้ห่าวนะคะ
ชื่อจริงเขาก็คือนายชัยนัทกรชายานัน
ขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
จังหวะที่ตำรวจนำตัวตู้ห่าวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังค่ะ
นักข่าวพยายามจะถามว่ายืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือไม่
ตู้ห่าวตอบสั้นว่ายืนยัน
แต่เท่าที่สังเกตสีหน้าของตู้ห่าวนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่าสีหน้าดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกรักษาราชการแทนผู้กำกับการสนยานนาวา
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์
บอกว่าเบื้องต้นนะคะตู้ห่าวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ตำรวจจะมีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาล
ญาติและทนายความของตู้หาวยื่นคำร้องขอประกันตัวที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
แต่สารพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูง

ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
ก็เลยบอกว่าหลังจากนี้มันต้องขยายผลต่อตรวจสอบเส้นทางการเงินยึดทรัพย์เครือข่ายตู้ห่าวทั้งหมด
จะเร่งทำคดี บิ๊กโจ๊กบอกว่าขอสามสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของการขยายผลเนี่ย ขอสามสัปดาห์ สามสัปดาห์
และมีการเอาผิดตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีในทุนจีนด้วยนะคะ ตำรวจสนยานาวาสองนาย
เบื้องต้นทำหนังสือไปที่ต้นสังกัดเพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ

ทีนี้เรื่องภรรยาของตู้ห่าว
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปว่าภรรยาเป็นคนไทย
ภรรยาเป็นตำรวจนะที่นำตรวจคฤหาสหรูมูลค่าเป็นโอ้โหเป็นร้อยร้อยล้านอะ
เป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกหญิง
อันนี้ต้องตรวจสอบนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินของตู้ห่าวหรือเปล่า
ถ้าพบว่ามีความผิดดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นค่ะ
ถึงแม้ว่าจะนำสกุลดังก็ตาม
ส่วนที่คุณชูวิทย์บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่แค่พันตำรวจเอกหญิงคนนี้คนเดียวนะที่เป็นภรรยาของตู้ห่าว

แต่ว่าพันธุ์ตำรวจเอกหญิงคนนี้เป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะ
แล้วก็ในส่วนเจ้าที่รัฐนะก็ต้องไล่ดำเนินคดีให้หมด
เพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนมันจะมีอยู่อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ในส่วนภรรยาเนี่ยเราก็ต้องต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
ว่าวันนี้ทรัพย์สินเนี่ย ทำไมมีขนาดนี้ได้มันยังไง
ถ้าเขาอธิบายได้ก็จบนะครับนะถ้าเขาอธิบายไม่ได้
นี่ค่ะ และล่าสุดคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะ ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่า
จบภารกิจแต่ยังไม่หมดหน้าที่ แต่ยังไม่หมดหน้าที่ค่ะ จบภารกิจเหรอ อ่า
เหมือนผมอยู่ที่บ้านแล้วมองเห็นขโมยกำลังปีนเข้าบ้านเพื่อน
หน้าที่คือสังเกตและแจ้งตำรวจพอตำรวจมาจับ ถือว่าภารกิจที่เพื่อนบ้านต้องช่วยกันมันจบแล้ว
แต่หน้าที่มันยังไม่จบหน้าที่มันยังไม่หมด ถ้าเจอขโมยอีกก็ต้องช่วยอีก
ถ้าจะทำบ่อนก็ทำไปสังคมยังพอรับได้กับอิทธิพลเทาที่สังคมไทยเคยชิน
แต่ถ้าเป็นเรื่องยาเสพติดมันรับไม่ได้มันยอมไม่ได้
มาเฟียจีนเหล่านี้ทำตามอำเภอใจด้วยการสนับสนุนของผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ภารกิจจบแต่หน้าที่ยังไม่หมดในฐานะพลเมืองของสังคมนี้
จะกลับมาอีกครั้งเมื่อบ้านเมืองต้องการค่ะ
นี่แบบย่อนะคะจริงแล้วยาวกว่านี้แล้วก็ใช้ข้อความได้แบบสละสลวยและดีมาก
คือคุณชูวิทย์บอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากพูดถึงเรื่องตรงนี้อีกแล้ว
เพราะว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว

วันนี้ผมได้คุยกับทางบิ๊กโจ๊กท่านรองผบตรในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
ตอนนี้จับไปได้สามแล้วรวมทั้งตู้ห่าวด้วยนะ
เหลืออีกหนึ่งยังอยู่ในไทยและอีกหนึ่งหนีไปต่างประเทศแล้ว
แต่เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยจะเคลียร์ได้จบในช่วงสามสัปดาห์นี้
มันก็เริ่มมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญ แล้วพอมีช่วงโควิดเรื่องการทำทัวร์มันก็ต้องหยุดไปใช่ไหม

พวกนี้ก็เปลี่ยนแปรรูปตัวเองจาก
พนันออนไลน์ก็มีมาเปิดผับศูนย์เหรียญ
มีบ่อนมียาเสพติดอะไรอยู่ข้างในก็มี
ซึ่งตอนนี้กำลังไล่กวาดล้างจับกลุ่มแล้ว
ผมได้คุยกับคุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
ที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้คู่ขนานกับคุณชูวิทย์
แต่เป็นในเชิงที่แบบมาปกป้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทา
อย่างเมื่อวานตู้ห่าวคุณสันทนาก็ไปที่สนยานวา
ไปตะโกนเรียกฮาวฮาว
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าคุณสันทนาเองนะที่เป็นคนพูดในรายการทีวี
รายการเนี่ยแหละที่เปิดปากเนี่ยว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ย
เขาฝากให้ดูแลกลุ่มทุนจีนต่าง
วันนี้ผมเลยเชิญคุณสันทนะมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คุณสันทนะยอมรับว่าออกมาปกป้องกลุ่มทุนจีนสีเทาจริง
แต่มันไม่ใช่เรื่องของเทาทั้งหมดบางคนเขาก็ไม่เทา
เขาเข้ามาทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยเขาฝากให้ดูแลตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่สมัยแบบเขารู้จักกันตอนทำธุรกิจ
แล้วพอเขามาเป็นสอสอมาทำงานการเมือง
เขาก็ไปช่วยเหลือไปดูแลไปเจอเจออะไรมากไม่ได้

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลุ่มทุนจีนสีเทา
ที่บอกว่ามีปัญหาในขณะนี้คุณคุณสันทนาบอกว่า
ควรจะต้องแยกเพราะมันมีกลุ่มใหม่ที่เข้ามา
อย่างพวกตู้ห่าวอะไรพวกนี้เขามาทำถูกต้อง
ไอ้ที่ว่าเคยเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญมาแปรรูปทำสิ่งผิดกฎหมายเนี่ย
อันนั้นมันกลุ่มเก่าจะมาเหมารวมไม่ได้
ไม่ใช่เพิ่งมาฝากตอนมีคดีนะคำว่าฝากเนี่ย

ตั้งแต่ตอนเล่นการเมือง
คือพอเขามาทำการเมือง มาทำการเมือง

เขาก็บอกมีอะไรก็เพราะผมมันบทบาทมันต้องเปลี่ยนไปแล้ว
พี่มีอะไรพอจะถ้าหากก็
เหตุผลที่ฝากไม่ได้มาฝากเอาผลประโยชน์มาฝากให้นะ
เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไง
ส่วนเรื่องที่คุณชูวิทย์วันนี้โพสต์ใช่ไหมบอกจบภารกิจแต่ยังไม่จบหน้าที่

แต่ว่าคุณชูวิทย์เขาฟ้องไว้ร้อยล้านไง
คุณสันทนาบอกจะไปฟ้องกลับอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันต่อไปกันแล้วกันทุกผู้ชมครับดู